ดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะเพราะจริงแล้วมันตามมาตั้งแต่เมื่อเย็นเมื่อวานแล้ว
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาอุ้มเด็กชายสองขวบไปโรงพยาบาล
แล้วก็บอกทางหมอกับพยาบาลว่าน้องรถล้มอยากให้หมอกับพยาบาลช่วยหน่อย
พอหลังจากจังหวะที่คุณผู้ชมดูนะ เขาหันไป
จังหวะที่พยาบาลทุกคนก็ไปรุมตัวเด็กใช่ไหมเข้าไปช่วยเหลือเด็ก
ปรากฏเขาหนีไปหนีไปเสร็จหลังการตรวจตรวจร่างกายน้องมีรอยถูกกระสุนปืนยิงค่ะ
จนกระทั่งน้องวัยสองขวบเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นแล้วคนที่เอาน้องมาส่งใช่คนก่อเหตุหรือไม่

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะตั้งแต่เย็นเมื่อวาน
อย่างที่เล่าให้ฟังผู้ชายคนนี้พาน้องไปส่งที่โรงพยาบาลอูทองนะคะ
บอกกับหมอว่ารถล้มมาก็เลยให้เด็กเนี่ยพามาหาหมอพาเด็กมาหาหมอ

ตรวจสอบตามร่างกายของเด็กมันไม่ใช่แผลรถล้มไงคุณคิง
แต่น้องถูกกระสุนยิงเข้าที่บริเวณหายปลาร้านะคะและทะลุหลัง

แล้วที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณวินาทีนี้นี่คือ
ตำรวจเนี่ยแหละค่ะ พอจะสืบทราบมาว่า
คนที่เอาตัวน้องวัยสองขวบไปส่ง
นั่นก็คือนายประวิทย์แซ่อังหรือว่านายโลอายุสี่สิบสามปี
ก็เลยไปตรวจสอบที่กระท่อมแห่งนี้ค่ะก็เป็นที่อยู่ของเขานั่นแหละ
เป็นกระท่อมไม่มีเลขที่นะคะตำบลยุ้งทลาย
ตำรวจตามไปอยู่บริเวณกระท่อมนี้ตรวจสอบไม่เจอ
แต่ในกระท่อมมีรอยหยดเลือดนะคุณ
และยังเจอหัวกระสุนด้วยเป็นลูกซองเบอร์เก้าค่ะ
หัวตกอยู่ในที่เกิดเหตุก็เลยต้องมีการเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
และมันเริ่มเข้าเขาแล้วว่าตกลงใช่หรือไม่
ป้าของน้องค่ะบอกแบบนี้ว่า
ญาติเนี่ยโทรไปบอกบอกหลานไปเล่นอยู่กับในโลนะ
แล้วสุดท้ายเนี่ย ปืนลั่นใส่
สุดท้ายป้ารีบตามไปโรงพยาบาลค่ะ
แล้วคุณรู้ไหมว่าจริงเมื่อวานนะวันที่หนึ่งอะ

แม่ของน้องทำงานอยู่ต่างประเทศค่ะ
ก็เลยมีทางด้านทั้งป้าทั้งยายช่วยกันดูแล
ยายบอกว่านายโลเนี่ยชอบมาพาหลานไปเล่นที่กระท่อมเป็นประจำ
ก็คงจะคุ้นเคยรู้จักกันรักกัน
ก็ไม่คิดจริงว่าจะเกิดเหตุร้ายแบบนี้
ไปดูหลานเนี่ยตอนนั้นยายยังขนลุกเลยนะ
เพราะอะไรร้องไห้เสียใจก็จริง
แต่ได้ยินเสียงในหูลั่นอยู่ตลอดเวลา
คล้ายกับเหมือนน้องตะโกนเรียก

แล้วคิดเอาไปเองว่าเสียงนั้นเป็นเสียงหลานแน่
แล้วหลานฟื้นขึ้นมาเรียกยายค่ะ
ล่าสุดตำรวจตามจับในโลได้แล้วนะคะ
ที่กาญจนบุรีเจ้าตัวสารภาพ
ลั่นจริงผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้น
มันเป็นเหตุสุดวิสัยผมรักเด็กคนนี้

ตำรวจตรวจคนที่กระท่อมยังเจอว่า

พาไปเอาปืนลูกซองสั้นก็เป็นปืนที่

ซ่อนเอาไว้ใต้ผ้าใบอยู่ในกระท่อมอีกหลังหนึ่ง

มันลั่นครับ

ว่ายังไง แล้วปกติเรารักน้องมากไหมอะ ไม่ทราบเหมือนกันครับ

แล้วเมื่อวานนี้รู้ใช่ไหมว่าเป็นวันเกิดน้อง

น้องหน่อยไหม ผมเสียใจครับ
ผมไม่ได้ตั้งใจครับ มันเหตุสุดวิสัยจริงๆครับ

ก็มักจะเล่นกันคุ้นเคยกันเด็กก็คุ้นเคยเป็นอย่างดี
ข้อหาอยู่ดีแหละค่ะว่าประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนเครื่องกระสุนที่มีไว้ในครอบครอง
ก็ต้องโดนด้วยนะคะข้อหานี้